ไปดูสถานการณ์น้ำท่วมในนิคมอุตสาหกรรมบางปูนะครับ
เมื่อวานนี้จนถึงขณะนี้น้ำลดแหละแต่ยังไม่คลี่คลาย
บางจุดเนี่ยนะครับก็ดีหน่อยรถเริ่มจะสัญจรไปมาได้
นี่คือตรงประตูระบายน้ำที่พยายามเร่งสูบน้ำออกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับน้ำท่วมหนักจริงจริงนะฮะ
สำหรับนิคมอุตสาหกรรมบางปูโดยเฉพาะเขตประกอบการเสรีครับ
น้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรรถเล็กไม่ต้องพูดถึงอย่าเข้าไปทีเดียวเชียวแหละนะ
รถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์ของพนักงานที่จอดอยู่ในโรงงานตอนนี้
ทำใจนะครับหลายคนทำใจแล้วพังเสียหายแน่นอนเป็นร้อยร้อยคัน
เจ้าหน้าที่จากหลายภาคส่วนนะครับระดมกำลังลงพื้นที่
แล้วก็เอาเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ไปติดตั้งบริเวณปากทางเข้านิคม
เพื่อเร่งระบายน้ำนะครับที่ยังคงท่วมขังในนิคมตลอดทั้งคืน
แล้วก็ยังไม่สามารถระบายน้ำออกมาได้ทั้งหมด

นี่เช้าวันอาทิตย์ตื่นมาหลายคนตกใจเลยนะคะ

เห็นภาพแล้วตอนแรกนึกว่าข่าวต่างประเทศ
ที่ไหนได้พอแหวกดูปั๊บเอ้าบางปูบ้านเรานี่เองนะครับ
ท่านไปที่ห้องประชุมนิคมอุตสาหกรรมบางปูครับ
ซึ่งตั้งเป็นศูนย์บัญชาการสถานการณ์
เพื่อร่วมประชุมแล้วก็หาแนวทางการเร่งระบายน้ำ
ออกจากนิคมแล้วก็บ้านบริเวณของประชาชน
มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ท่านภูมิในการสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมบางปู
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปประชุมกันนะครับ
แล้วก็ไปสำรวจบริเวณจุดที่ยังมีปัญหา
แล้วก็วางแผนจะผลักดันน้ำออกให้เร็วที่สุด
นายชัยพฤษจรูนพงศ์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ
ระบุว่า ตอนนี้กรมชลประทานนะครับ
และโครงการชนลหารพิจิตร
ยังเร่งระบายน้ำออกสู่ทะเล
แต่มันยังมีน้ำอีกประมาณห้าแสนลูกบาทเมตรนะครับ
ที่ยังท่วมอยู่ในเขตประกอบการเสรี
ซึ่งมีโรงงานอยู่ประมาณ สามสิบเจ็ด โรงงานด้วยกัน
แล้วก็เร่งระบายน้ำออกสู่คลองสาธารณะ
แต่คลองสาธารณะอุปสรรคมันก็คือมันเป็นคอขวดคุณวรพร
มันก็ออกยากอะน้ำมาเยอะไปรวมกันตรงคอขวดนะครับ

ส่วนแนวทางแก้ปัญหาเนี่ยต้องระดมเครื่องสูบน้ำเท่าที่จะหาได้เลยนะ
มาเร่งระบายน้ำและคาดว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้
ระดับน้ำจะลดลงเข้าสู่ภาวะปกติได้
ขณะที่นายประพิษจันมาท่านอธิบดีกรมชลประทานครับ
ลงพื้นที่ไปตรวจจุดระบายน้ำ
สถานีสูบน้ำชนลหารพิจิตรที่คลองด่านนะครับ
ซึ่งจุดนี้มีเครื่องสูบน้ำมาเพิ่มอีกหกเครื่องครับ
แล้วก็ท่านระบุว่าขณะนี้เร่งระบายน้ำ
โดยใช้เครื่องสูบน้ำลงคลองชายทะเลเก้าจุด
เพื่อระบายลงสู่ทะเลให้ได้วันละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านลูกบาทเมตร
โดยที่ประตูระบายน้ำของสถานีสูบน้ำชลหารพิจิตรเนี่ยนะ
ภาพรวมคิดว่าถ้าฝนไม่ตกเพิ่ม
น้ำจะลดลงอยู่ในระดับปกติได้ในวันพรุ่งนี้ครับ
ขณะที่บางจุดเนี่ยระดับน้ำเริ่มลดลงนะครับ

สึกยังไง แค่เห็นก็น้ำตาจะไหลแล้วนะคะ
รถบางคันเนี่ยเขาโพสต์เลยนะเขามาเม้นต์เลยบอกว่าต้องผ่อนอยู่
ถ้ามีประกันก็เคลมเสียเวลาเป็นเดือนแหละถ้าหากไม่มีประกันหนักแน่คราวนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ
คือเรื่องของ ประกันเนี่ยประกันภัยรถยนต์เนี่ย ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยภัยธรรมชาติเนี่ย
ถ้าเขาไม่ได้ใส่เอาไว้นะคุณผู้ชมบอกเลยปัจจุบันนี้เพิ่มภัยธรรมชาติหน่อยแล้วเพิ่มเบี้ยอีกนิดเดียว
ผมว่าถ้าเกิดเหตุแบบนี้คุ้มค่า ครับ มันคุ้มจริงนะคะ แล้วมันมาฉับพลันอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ คือทางกรมชลประทานเขาตอนนี้เขาเตรียมความพร้อมนะครับว่าเพราะว่าฝนเนี่ยที่บอกว่า สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เนี่ยไม่กี่วันนะ
เดี๋ยวจะกลับมาหนักอีกนะครับเขาเตรียมมือรับมือที่บางปูไว้ให้ด้วยแล้วนะฮะ
เรื่องของฟ้าฝนก็ยังต้องจับตานะคะมีรายงานบอกว่าที่ฝนมันตกหนักๆในช่วงนี้ก็คือร่องมรสุมพาดผ่านนะคะ
ก็ยังต้องระมัดระวังทั้งฝนแล้วก็ภัยที่มาจากฝนด้วยนะคะ